ขณะที่พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นผู้ก่อเหตุระเบิดและก็วินาศกรรมในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้
ว่ามีเหตุผลอื่นแอบแฝงหรือไม่
พร้อมกับสั่งการเพิ่มความเข้มงวดการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ภาคใต้
หลังจากที่เส้นทางโดยสารทางรถไฟในสามจังหวัดกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง
อย่างเช่นเพิ่มความเข้มงวดแล้วก็ใช้รถนำทาง
แล้วก็มีการประสานความร่วมมือของตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
แล้วก็ภาคประชาชนในการแจ้งบ่อแส
แม้ก่อนหน้านี้จะมีการข่าวเตือนมาบ้าง
แต่ว่าฝ่ายความมั่นคงก็ได้ดำเนินการแล้วบางส่วนในการป้องปรามทุกครั้ง
การก่อเหตุระเบิดและก่อวินาศกรรม สิบเอ็ด จุดใน เจ็ด จังหวัดภาคใต้
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไม่ยืนยันแล้วก็ไม่อยากจะพาดพิงไปถึงกลุ่มไหน
แต่ว่าฝ่ายความมั่นคงพยายามวิเคราะห์สาเหตุ
ว่าทำไมถึงมีการออกมาเคลื่อนไหวในช่วงนี้
ทั้งที่เหตุการณ์ผ่านมากว่า หนึ่ง เดือนแล้ว
แทนที่จะออกมายอมรับตั้งแต่ช่วงเกิดเหตุในวันแรก
ขณะที่การติดตามจับกลุ่มกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็ได้มอบให้พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับผิดชอบ
ซึ่งบางคนเป็นผู้ที่เคยถูกออกหมายจับ
จากกรณีก่อเหตุใน สาม จังหวัดชายแดนใต้และส่วนใหญ่